เอาคุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยนะ
ก็ต้องแพ้รังแตน

เขาบอกว่ามีถึงสี่ร้อยรังได้เลยนะ
เนี่ยแล้วมีทหารอะหลายคนเลยนะพลทหารที่โดนนะคะ
โดนต่อยไปเรียบร้อยแล้วถึงบางคนแพ้
เสร็จแล้วยังไงอะโอ้โหพาส่งโรงพยาบาลสิคะ
เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลโพกลางค่ะ
อำเภอเมืองนครราชสีมาเขาก็เข้าไปเอาอุปกรณ์ไปจำกัดรังแตนนะ
ที่กระจายตามอาคารโรงนอนเก่าของทหารนะคะ
อยู่ที่ไหนอะกองพลทหารราบที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์ค่ะ
ที่โคราชนั่นแหละโอ้ยเจ้าแตนสร้างรังไว้ทั่วอาคารเลยค่ะ
มากกว่าสามร้อยรังอะไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณผนังเสาคานฝ้าเพดาน
เพียบทุกจุดเอาง่ายนะคะ
ทหารที่ถูกแตนต่อยเขาเล่าแบบนี้ตอนเช้าเขาเข้ามาจะมาตรวจอาคารเพราะอะไร

แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีการซ่อมบำรุงการเป็นอาคารใหม่
ตอนเดินสำรวจโอ้ยโดนแตนต่อยเข้าไป
แล้วคุณคนที่เขาแพ้เขาแพ้จริงนะ

นะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปรักษานะคะ

แล้วจากนั้นก็มีหน่วยงานนี่แหละนะคะ
เข้ามาช่วยเหลือที่เขาจะต้องมีมา
พร้อมอุปกรณ์มากมายนะคุณอ่าก็จะมีเนี่ยอ่า
เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยการฉีดพ่นกันบ้างแล้วก็จะมีกำลังพลของหน่วยทหารเข้ามา
สมทบเพิ่มเติมมีเอาไม้ไผ่ยาวมาชุบน้ำมันพันแล้วก็จุดไฟ
เพราะว่าต้องเอาไปจ่อเผารังแตนแต่ละจุดแต่คุณเชื่อไหม
ใส่ชุดอย่างเงี้ยแตนต่อยทะลุนะคะ เฮ้ยจริง โอ้โห
คือแตนต่อยทะลุเสื้อผ้าของเจ้าหน้าที่ก็มี
เขาบอกว่ามันคลุ้มคลั่งเขาใช้คำนี้เลยนะโอ้โหเขาบอกแตนสู้
แล้วแตกฮือกันบินจู่โจมเจ้าหน้าที่เลยนะคะลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่ที่โดนแตนต่อยหน่อยค่ะ
วันนี้ประมาณสี่ห้าแม่ สามนู่นเลย โดนโดนไปกี่แม่ แม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณขวัญโอ้โหเมื่อ กี้นึกว่านึกว่าเมื่อกี้นึกว่าตาฝาดคุณ
ปากพี่เขาเจอเลยเพราะโดน ต่อย ใช่ โดนด้วยคือโดนหลายจุดนะคะ
บางคนก็โดนตรงนั้นบางคนก็โดนตรงนี้คุณอ้าวสรุปโดนกันทั่วหน้า
พลทหงทหารที่ไปช่วยก็โดนเจ้าหน้าที่ไปก็โดน
แต่สุดท้ายเขาก็บอกว่าเขาก็ทำลายรังแตนพวกนี้ได้เป็นจำนวนมาก
ก็เดี๋ยวอาจจะมีการเนี่ยบำรุงโครงสร้างอาคารตรงเนี้ยนะคะ
ให้กลายเป็นอาคารใหม่ขึ้นมา สามร้อยรัง
คงไม่สามารถจะทำได้ในวันเดียวนะ ไม่แต่ถ้าคุณผู้ชมเกิดเจอแบบตามบ้านตาม อะไรของตัวเองครับ
มันคงอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่แนะนำนะว่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่
เพราะพวกนี้มันอันตรายจริงนะคะ ถูกต้องครับ